ครับมันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาที่จันทบุรีนะฮะที่จันทบุรีตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักน้ำท่วมอยู่หลายพื้นที่
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอขับรถมาเธอบอกว่าก็คิดว่ามันไม่น่าจะลึกขนาดนั้นแต่มันลึกไปเรื่อย
สุดท้ายเนี่ยรถจมน้ำนะครับขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยไปดูช่วงวินาทีระทึกตรงนี้ที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือกันนะครับ
คอนโซลข้างหน้าตรงข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวงมาลัยใช่ไหม ใช่ข้างๆพวงมาลัยค่ะ มันจะมีคอนโซลอยู่คือมันจะมีลิ้นชักคือกดเปิดได้เลยค่ะตรงปุ่มๆอะ ใช่ค่ะ มันจะมีอะไร พวงมาลัยนะ
เลยค่ะถ้าเราก็เปลี่ยนไว้ทั้งตัวเลยกว่าเราจะออกจากรถได้
ก่อนเลยคือน้ำมันท่วมรถหมดเลย คือตอนแรกเราคิดว่าน้ำมันตื้นแต่แบบว่าของมันจมไปหมดเลยค่ะแล้วเราก็เปียกไปทั้งตัวเลยกว่าเราจะออกจากรถได้ ก็คือยากมาก แล้วก็ดีที่รอด
นี่ฮะคือตอนแรกเนี่ยที่กู้ภัยตรงนี้เนี่ย
คือพยายามจะหาทางในการที่จะเอารถออกมาขึ้นมาจากน้ำนะครับ
แต่ตัวเธอเนี่ยบอกหนีกว่าจะออกมาได้เนี่ย
แทบตายเหมือนกันนะครับนี่ฮะโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่าน้ำท่วมจันทบุรี
ตอนน้ำเข้ารถแล้วติดอยู่ข้างในกรี๊ดแทบตายกว่าจะออกจากรถได้
ตอนขับมาไม่คิดว่าจะท่วมสูงเรื่อยเรื่อยขนาดนี้ค่ะ
ตอนรถดับรถถูกพัดลอยไปเรื่อยน้ำเข้ารถทีละนิด
จนมันมาถึงอก ร้องไห้ไม่ไหวรถจะซ่อมยังไง
ของมีค่าในรถจะเป็นยังไง แต่เธอก็ขอบคุณกู้ภัยที่มาช่วยนะฮะ
บอกว่าโอ้โหตอนที่กว่าจะออกมาได้เนี่ยน้ำเนี่ยท่วม
คือถึงจมูกแล้วตอนนั้นนี่ฮะสุดท้ายเนี่ยหนีออกมาทัน
กู้ภัยก็มาช่วยเอารถออกมานะครับ ส่วนเฟซบุ๊ก
เฉลิมพลศักดิ์คำเนี่ยก็โพสต์คลิปภาพเอาไว้
เป็นภาพฝนตกหนักในพื้นที่รอยต่อนะครับ
ระหว่างเทศบาลเมืองท่าช้างกับอบตท่าช้างหรือว่าซอยตากศิลป์นะฮะ
น้ำท่วมสูงสองเมตรได้ คือทางกู้ภัยบอกว่ารถยนต์บางคันเนี่ย
ขับเข้ามาเนี่ยจมเกือบมิดหลังคาก็มีนะฮะ
ต้องมาช่วยกันหลายคันแล้วนะครับบางคันนี่มีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กนี่
มาช่วยกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคือตอนนี้ฝนตกหนักมากนะฮะ
จันทบุรีนะครับเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันหลายพื้นที่นะครับ
ในเขตเทศบาลเมืองท่าช้าง เทศบาลพระพลานารายเทศบาลเกาะขวาง
ตะบนท่าช้าง วันนี้กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานนะครับ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ ไปช่วยเหลือครอบครัวนี้ออกมาจากบ้าน

น้องนี่อายุเพิ่งสามเดือนเอง นี่ฮะต้องพาออกมาก่อนนะครับ
น้ำเนี่ยเอ่อเข้าท่วมที่บ้าน คือที่บ้านเนี่ยขนย้ายของอะไรขึ้นที่สูงไม่ทันด้วยนะครับ
ต้องช่วยหนูน้อยคนนี้ก่อนนี่รวมทั้งเจ้าตัวนี้ด้วย ด้วย

โอ้โหนี่เห็นไหมหน้าอกเลยนะโอ้โห
หน้าอกเลยนะฮะ คือตอนนี้ ที่จันทบุรีเนี่ยปภแจ้งว่ามีน้ำท่วมหกอำเภอ สามสิบสองตำบลหนึ่งร้อยหกสิบสองหมู่บ้านเก้าชุมชนนะครับ
ใช่ค่ะเราเดาไม่ถูกหรอกค่ะว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะท่วมสูงขนาดไหนมองไม่เห็นไงว่าพื้นมันมีอะไรบ้างใช่

ไปถึงจุดนึงเนี่ยพอล้อไม่แตะพื้นนี่มันลอยเลยนะ
ใช่ค่ะอันตรายนะคะ